โอ้โหไฟไหม้หนักทีเดียวครับวอดทั้งหลัง
แล้วในบ้านนี้ระทึกที่ระทึกมากก็คือ
มีคนป่วยคนพิการอยู่สามคน
เนี่ยฮะโอ้โหดูไฟสิครับ
นี่ครับ แรงจริงฮะบ้านสวยด้วยนะเนี่ย
บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ตะบนสันโค้ง

เป็นบ้านของนายจรูนวงมั่นอายุเจ็ดสิบสองปี
ดับเพลิงของอบตสันโค้งสองคันนะฮะ

ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับไฟสงบ

ชั้นบนเนี่ยเป็นไม้เสียหายทั้งหมดเลย

คนในบ้านเนี่ยมีสี่คนรวมตัวกันอยู่ชั้นล่าง
พอได้ยินเสียงว่าไฟไหม้ชั้นบน
จากนั้นก็ลามลงมาชั้นล่างอย่างรวดเร็ว

เพื่อนบ้านก็มาช่วยครับนะฮะ

คือลูกหลานป่วยด้วย
แล้วก็พิการด้วยสามคนอยู่ในบ้านนะฮะ

โอ้โหผมดีใจจริงนะฮะ

ไฟฟ้ารัดวงจรนะฮะ
ประเมินความเสียหายเบื้องต้นประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาท
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะเข้าตรวจสอบอีกครั้งนะครับ